อีกหนึ่งเรื่องค่ะสำหรับเรื่องราวบนโลกโซเชียลนะคะ
เหตุการณ์บันดาลโทษะกันอีกแล้วระหว่างที่อยู่ในท้องถนนนะคะ
คราวนี้เป็นการด่ากราดของโชเฟอร์รถเมย์สายหนึ่งหนึ่งสามค่ะ
นี่เป็นภาพคนขับรถเมล์สาย หนึ่งหนึ่งสาม นะคะ ที่ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง
บันทึกภาพเอาไว้ได้ ในภาพค่ะจะเห็นว่าชายคนขับรถเมย์คนนี้เนี่ย
เดินลงมาจากรถเมย์ด้วยอารมณ์โมโหเลือดเดือด พร้อมกับพูดจาด่าทอเจ้าของคลิปนะคะ
แล้วก็ท้าทายให้ลงมาจากรถ รุนแรงแค่ไหนสังเกตจากเสียงปี๊บ
ที่เราเซ็นเซอร์กันเป็นระยะถี่กันขนาดนี้เลยทีเดียวนะคะ โดยผู้โพสต์เนี่ย
เล่าว่าคนขับรถเมย์สายหนึ่งหนึ่งสามคุณขับรถจะปาดคอสะพาน
แซงขึ้นตรงลำสาลีผมบีบแตรใส่กลับไปทำกิริยาแบบนี้ค่ะ
แฟนเพจ Facebook ชื่อดังหลาย ๆ เพจนะคะก็แชร์ก็แชร์คลิปวิดีโอนี้กันไปเรื่อย ๆ จนล่าสุดเนี่ยผู้เข้าชมคลิปสูงถึง หกแสน ครั้งแล้ว ชาวเน็ตหลายคนก็
ความคิดเห็นจำนวนมากนะคะ ส่วนหนึ่งก็ตั้งข้อสงสัยค่ะ ว่าเจ้าของคลิปอาจจะมีเรื่องกับคนขับรถเมล์มาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ถึงรู้จังหวะในการตั้งกล้องถ่ายคลิป
ขณะที่ส่วนหนึ่งก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาจัดการในเรื่องนี้ค่ะ
สายตรวจโซเชียลสอบถามไปยังเจ้าของคลิปนะคะ
เปิดเผยว่าเหตุการณ์ในคลิปนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวานนี้ที่บริเวณสี่แยกไฟแดง
ก่อนถึงสะพานข้ามแยกลำสาลีค่ะ
รถเมษายหนึ่งหนึ่งสามคันนี้ได้ขับตามหลังมา
จากนั้นแซงขวาในเลนที่เลี้ยวขวาก่อนจะขับปาดหน้ารถของตัวเอง
เขาก็เลยบีบแตรลากยาวเสียงดังทำให้คนขับรถเมย์ไม่พอใจค่ะ

และในจังหวะที่รถขับลงสะพานมา
คนขับรถเมย์ก็ได้ตะโกนบอกให้ลงจากรถแล้วก็เดินมาหา
ตัวเองก็เลยตั้งกล้องถ่ายคลิปไว้ได้ทันค่ะ
ล่าสุดด้านองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขอสมกได้ตรวจสอบคลิปนี้แล้วนะคะ
พบว่าเป็นรถเมล์ร่วมสาย หนึ่งหนึ่งสาม ทะเบียน หนึ่งศูนย์ แปดศูนย์แปดหก ของ
ผู้ประกอบการบริษัทกรุงเทพมหานครขนส่งจำกัด ซึ่งทางขสมกก็ได้สั่งปรับผู้ประกอบการเป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาท
พร้อมสั่งพักงานพนักงานขับรถเป็นเวลาเจ็ดวัน
ทั้งนี้ในวันนี้เวลาเก้านาฬิกานะคะ
ขอสมกก็ได้เชิญผู้ประกอบการและพนักงานขับรถมารายงาน
เพื่อสอบสวนข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่ง
ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรจะรายงานให้คุณผู้ชมทราบต่อไปค่ะ
เหตุการณ์บนท้องถนนเดี๋ยวต้องตามต่อว่ายัง ไงกันดี นะคะ อืม ค่ะ